คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่สนชได้แก้ไขสาระสำคัญ
มาตราเจ็ดของพรบคณะสงฆ์เสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะคะ
พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูรายนามสมเด็จพระราชาคณะ
แปดองค์ที่มีสิทธิ์ได้รับการแต่งตั้งเป็นพระสังฆราช
องค์ใหม่ ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ